ต่อที่นครศรีธรรมราชนะคะจากต้นตะเคียนค่ะ
มาดูพญานาคกันบ้าง
มีสองสาวนะคะเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ

เขาบอกว่าพญานาคประทับร่างของเขา
และลงมาโปรดสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะมนุษย์

ในคลิปนี้เป็นผู้หญิงสองคนนะคนหนึ่งชื่อชิลินีจันดีเสื้อขาวอีกหนึ่งคนชื่ออ่านยากนิดนึงนะคะ
สริมินตราอัศรฐานันคนเสื้อม่วง
นี่เป็นช่วงที่เขาเข้ามาในวัด
สองคนนี้ยืนอยู่ที่หน้าผาวัดพระ
ขออภัยนะคะหน้าผาเขาพระทอง
เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่าแปดร้อยปี
เมื่อกี้ยังคุยอยู่ดีอยู่เลย
จู่คนเสื้อขาวค่ะลงไปคุกเข่ากับพื้น
เดี๋ยวสักพักนะเนี่ยลงแล้วล่ะลงพื้นแล้วค่ะ
กลิ้งไปกลิ้งมาบอกว่าตอนนี้องค์พ่อปู่พญานาคราชมุจริน
ที่สิงสถิตอยู่ในวัดเข้าประทับร่าง
จากนั้นค่ะก็พากันค่อยคลานค่อยเดินไปที่หน้าพระประธานนะคะ
แล้วก็เป็นคลิปถัดมาค่ะตอนแรกคนเสื้อขาวนะคะ
กิ้งเกือกก่อนนะคะ เสื้อม่วงค่ะมาบ้างค่ะ
ล้มลงเกลือกกลิ้งคล้ายถูกประทับร่างอีกแล้ว
เลื้อยอยู่หน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่โดยบอกว่าตอนนี้
หลวงปู่พญานาคศรีสุโธเข้าประทับร่าง

ท่านจงเปิดทางให้เราทำพิธี
นะลูกหลาน เดี๋ยวเราจะช่วยสร้างบารมีที่วัดแห่งนี้
ลูกหลานคนไหนทุกข์ร้อนอยู่ตรงไหน

ปู่อยู่มาเป็นพันพันปีแล้วลูกหลานเอ้ย จะเรียกมาตั้ง
บุญบารมีให้หมดนะ ถึงเวลาของปู่แล้ว มีปู่ศรีสุโธปู่อนันตนาคราช ปู่นาคานาคราช และปู่มุจลิน แผ่นดินละลาย
ทั้งสองคนนี้อ้างว่าถูกประทับร่างจากพญานาคนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้องค์พ่อปู่พญานาคเนี่ย

มาบนโลกมนุษย์แล้วมาสร้างบารมีโปรดลูกหลานให้พ้นจากวิกฤต
เหนือกลางอีสานใต้ค่ะเพื่อสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศต่อไปนะคะ
ส่วนคนสู้เสื้อม่วงที่อ้างว่าองค์หลวงปู่พญานาคศรีสุโธประทับร่างเนี่ย
เล่าว่าพื้นเพลเป็นคนนครศรีธรรมราชนี่แหละ
แต่มีอาชีพเป็นนายหน้าอสังหานะคะอยู่ที่ชนบุรี
เดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพราะเป็นคำสั่งขององค์หลวงปู่พญานาคศรีสุทโธเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ นี่คือได้รับคำสั่งมาเพื่อ
จะให้มายืนยันกับคนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ หรือว่าผีคนที่ร่างปู่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์แก่ลูกหลานว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ
เกิดขึ้นโดยความจริง คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดเขาพระทอง
ไม่ใช่เป็นการจัดงานแต่อย่างใดนะคะ

เพราะว่าพระมหาอารยนันต์อนันโทเจ้าอาวาสวัดบอกว่า
อะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงก็ไม่เชื่อ
แต่อย่าลบหลู่นะแต่ก็ขอให้ทุกคน
ตั้งมั่นในคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาจะดีกว่า
หลวงพ่อบอกแบบนี้ค่ะหลวงพ่อเนี่ยท่านไปถามไงทีมข่าวไปถาม
นะครับก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลไปแล้วกันนะฮะ